วันนี้ตำรวจจับกลุ่มหญิงสาวที่ชื่อว่าแอนนาที่เป็นหัวหน้าขบวนการอุ้มเรียกฆ่าไทย
เมียนักธุรกิจชาวจีนได้แล้วนะครับหลังจากที่หลบหนีไปห้าวัน
ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่ได้เป็นการลักตัวไปเรียกฆ่าไถ่นะครับ
แต่ว่าเป็นการสมยอมเนื่องจากมีหนี้ที่ติดค้างจากการทำธุรกิจร่วมกัน
แล้วก็โวยวายทันทีที่ถูกนำตัวมาแถลงข่าวไปติดตามจากรายงานครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของคำชี้แจงของแอนนาผู้ต้องหาคนสำคัญที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุด
หลังเธอร่วมกับคนร้ายที่เป็นคนจีนและไทย ก่อเหตุลักพาตัวเมียนักธุรกิจชาวจีนไปเรียกค่าไถ่
ก่อนตำรวจจะใช้วิธีกดดันจนเหยื่อถูกปล่อยตัวออกมาและแอนนี่จะหลบหนีไป
โดยเขาคนนี้ถือเป็นหัวหน้าขบวนการที่จะคอยสั่งการและจัดการทุกอย่าง
ทั้งจองที่พักจองโรงแรม รวมทั้งทำร้ายเหยื่อทั้งจับกดน้ำและทุบตีสารพัด
แต่สุดท้ายภายหลังจากถูกจับกลุ่มแอนนี่กลับปฏิเสธ
มันก็ไม่ได้เรียกว่าการจัดการหรอกเพราะว่าคือเราเรียนเชิญเข้ามาเพื่อคุย
เราก็ต้องมีที่พักให้เขาคุยเพราะเราลักษณะว่าเราอยากเราอยากได้เงินเราคืน
แต่จะคุยกันยังไงให้สมูทที่สุดแล้วก็ได้เข้าใจว่าเราจะได้เงินคืนยังไง
จะบอกว่ายืนยันได้เลยว่าถ้ารักษณะหนูขู่กันโชคเขาจะต้องมีบาดแผลออกมา
แต่วันนี้ที่เขาออกมาไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลย
กลับไปก่อนหน้านี้แอนนารู้จักกับกลุ่มคนจีนกลุ่มหนึ่ง
จึงบงการให้ลักพาตัวเหยื่อรายนี้ โดยรวบตัวตั้งแต่สนามบินลักษณะหิ้วปีก จนกระทั่งทั้งหมดสามารถพาเหยื่อออกจากสนามบินได้ ก่อนจะตระเวนพาเหยื่อไปพักในที่ต่างๆ ทั้งโรงแรมหรูย่านเจริญกรุง พัทยาเสม็ดก่อนจะแวะกลับเข้ามาที่
ซึ่งระหว่างนั้นคนร้ายข่มขู่สามีเหยื่อที่เป็นนักธุรกิจจีน
โอนเงินทั้งหมดจำนวนสี่ครั้ง
รวมทั้งหมดเกือบสองล้านหยวน
คิดเป็นเงินไทยกว่า สิบ ล้านบาท
แต่เธอกลับอ้างว่าเงินทั้งหมดนั้น

จากการทำธุรกิจร่วมกัน

เขาขอร้องหนูว่าเงินเขาใช้หมดแล้ว
แล้วแต่ว่ามีปัญหาเงินสองแสนเหรียญเนี่ย
เป็นเงินสิบล้านบาทที่ทางสามีเกาหลีเขาแจ้งนะ
วันนี้เนี่ยอยู่ในเงินอยู่ในมือของสามีเขา
เงินก้อนนี้ต้องติดต่อกับสามีเขา

มีการยอมความกันเป็นการส่วนตัว
ในวงเงินทั้งหมดสี่สิบตีเป็นสี่สิบเจ็ดล้านแล้วกันนะคะ

เขาจะใช้หนูทั้งหมดแค่ประมาณสิบ เอ่อ สิบเจ็ดล้าน

เพราะว่าตอนนี้ทำข่าวอยู่ที่ฝั่งภาคไทยนะคะ
แต่จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่า
ขบวนการนี้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
โดยมีแอนนาเป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่
ทั้งทำร้ายทุบตีและทรมานเหยื่ออย่างหนัก

ยังมีตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องอีกด้วย
คือพูดง่ายว่าตำรวจตมเนี่ยรับงานจากแอนนามา

เรามีข้อมูลในไลน์อยู่ที่เขามีการติดต่อกันนะเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อมีเมื่อ

จึงได้สั่งให้ตำรวจตมนี้ลบไลน์ทั้งหมด
ก็จากคำให้การเขาบอกว่าเขารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับ
และแอนนาเนี่ยเขารู้จักนักธุรกิจชาวจีนเยอะนะครับ
ที่ผ่านมาก็อันนี้คำให้การนะครับ
แต่ถ้าว่าคดีนี้ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้
เพราะมีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้งหมดสิบสองคน
แต่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้เพียงหกคนเท่านั้น
ที่เหลืออีกหกคนยังหลบหนี
โดยในจำนวนนี้มีคนจีนอีกสี่คนที่ไหวตัวทันและหนีกลับประเทศ
แต่ตำรวจท่องเที่ยวจะประสานตำรวจจีน
เพื่อลากตัวทั้งหมดกลับมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน